ทีนี้มาดูในส่วนของตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ของโควิด สิบเก้า ล่าสุดนะคะ

เป็นการแถลงจากทางสบคนะคะคุณหมอทวีสิน
วันนี้ตัวเลขของผู้เสียชีวิตไม่มี
เป็นครั้งแรกในรอบสามสัปดาห์ที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ
ส่วนผู้ป่วยรายใหม่มีเพิ่ม สามสิบสาม คนค่ะ
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ
ได้เป็นคนแถลงจำนวนผู้ป่วยรายใหม่มีสามสิบสามคน
แบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาด สิบเอ็ด ราย
กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่สิบราย
คนไทยที่เดินทางกลับจากต่างประเทศสองราย
เป็นผู้ที่สัมผัสกับผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศหนึ่งราย
ไปในสถานที่ชุมนุมชนสองราย

บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขหนึ่งรายนะคะ
อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคหรือหาแหล่งติดเชื้ออีกสิบราย
แล้วก็มีกลุ่มที่กลับจากต่างประเทศอยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่ของรัฐสองราย
ทั้งสองรายนี้อยู่ในจังหวัดกระบี่นะคะ
มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้น เก้าสิบแปด ราย
และไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มในวันนี้ค่ะ
ทำให้ผู้ป่วยสะสมทั้งหมดนะคะ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม ราย
กลับบ้านได้แล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
รักษาอยู่ในโรงพยาบาล แปดร้อยเก้าสิบเก้า ราย เสียชีวิตสะสม สี่สิบเจ็ด ศพค่ะ
แพทย์ทวีสินบอกว่าในจำนวนผู้เสียชีวิตสะสมทั้งหมดสี่สิบเจ็ดศพนี้นะคะ
เป็นผู้ที่ป่วยตายร้อยละ
ภาพรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่าต่างประเทศนะคะ
ซึ่งอัตราป่วยตายของต่างประเทศจะอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่ถึงห้าเลยนะคะ
บ้านเราถือว่าดีกว่าเยอะ ผู้เสียชีวิตของบ้านเราเนี่ย
อายุน้อยที่สุดคืออายุยี่สิบแปดปี อายุมากที่สุดแปดสิบห้าปี
ผู้เสียชีวิตสะสมของไทยทั้งหมดเป็นผู้ชายสามสิบแปดศพเป็นผู้หญิงเก้าศพค่ะ
สำหรับผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะส่วนใหญ่จะมีโรคประจำตัวร่วมด้วยค่ะ
อันดับหนึ่งเลยคือโรคเบาหวานร้อยละสี่สิบ
โรคความดันโลหิตสูงร้อยละสามสิบ
ไขมันในเลือดสูงร้อยละ๑๙
โรคหัวใจร้อยละ สิบสาม
นอกจากนี้นะคะยังมีภาวะอ้วนร้อยละเก้า
โรคไตร้อยละเก้าและอื่นร้อยละสิบห้า
สำหรับผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า และเสียชีวิตโดยที่ไม่มีโรคประจำตัวเนี่ยนะคะ
อยู่ที่ร้อยละสิบเจ็ดค่ะ
คุณหมอทวีสินก็เลยบอกว่าโรคประจำตัวที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยค่ะ
ลำพังแค่ตัวโรคเบาหวานเองเนี่ยนะคะ
ก็ทำให้ร่างกายสุดหนักอยู่แล้ว
พอมีเชื้อโควิดสิบเก้าเข้าไปในร่างกายอีก
โอกาสที่จะทำให้ร่างกายสู้กับเชื้อแทบจะไม่มีเลย
ก็เลยกลายเป็นโรคประจำตัวที่เป็นสาเหตุ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตด้วยโรคโควิด สิบเก้า มากที่สุดนะคะ